เราพูดถึงพญาบึ้งแล้วครั้งก่อนงวดที่แล้ว

เพิ่มเติมคือเฮ้ยของดีนะเนี่ย

จำได้ว่าเหมือนออกมาหลายใบมาก

แล้วคนที่เขาดูเรามาคอมเมนต์
บอกว่าเขาได้โชคจากพญาบึ้งที่เรานำเสนอ

มาตามสเต็ปขอขมากันก่อน

ตั้งใจจุดให้เป็นอย่างนี้เลยนะ คือขอขมานั่นแหละ
ก็คือรอบรูพญาบึ้ง

ช่วงของการหย่อนเนี่ยนี่ก็สำคัญ
เพราะว่าเขาจัดมาเนี่ยนะครับเป็นเศษกระดาษที่ม้วน

ก้าม้วนเอาไว้สามชุดจัดลงไป

ทั้งหมดโปร่งใสและตรวจสอบได้ อืม

คุณใครใครเป็นคนตรวจสอบ

แล้วก็เจ้าของที่เขาไปจัดการเรื่องนี้นี่แหละ

ถ่ายแล้วทำการทดสอบมาให้เรา

จริง คนที่จะมารอไอ้การใบ้ของพญาบึ้งเนี่ย สามชั่วโมงจริงเหรอ
ต้องใช้เวลานะ ถูกต้องฮะสามชั่วโมง ใช้ความอดทนสูง
แต่ทำไมรู้ไหมแต่ให้มันแล้วใจ แต่มันแล้วใจ
กลับบ้านแล้วมันไม่คาใจและคราวนี้ บึ้งรูนี้ให้ผลงานออกมาเป็นเช่นไร
ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ผลงานดีอีกแล้วครับท่าน ว่ากันไปนะ โอ้มาสาม แค่นี้เองเหรอ
ก็เป็นไปได้ก็ว่ากันไปก็บอกว่าขอแค่นี้พอแล้ว เยอะกว่านี้มันสับสน อ๋อ
ใช่เหมือนครั้งที่แล้วดิฉันจำได้ว่าเหมือนบึ้งมือใหม่ไง
มันเยอะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าต้องเอาออกมากี่อัน
ประมาณนี้พอแต่พูดถึงว่ามันไม่ได้ว่าจะเป็นไปตามนี้ทั้งหมดนะ
เพราะบึ้งหลายที่หลายรูคุณชิสาหน้าบึ้งแล้ว

ทำให้ใครต่อใครหน้าบึ้งมาแล้วนะฮะ

เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็แล้วใจแล้ว